และเมื่อวานครับทีเซอร์ตัวแรกนะครับมีการปล่อยออกมาสำหรับการประกาศตัว

ถามเลยนะครับว่ามีคู่แข่งหรือยังครับอยากจะลงทีมแข่งเลยครับ
ซึ่งโปรเจกต์แบบนี้นะครับมันเคยมีเมื่อสี่ปีที่แล้วครับ
ก็เคยถูกดึงครับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับชุดแข่งของทีมชาติญี่ปุ่น
ก่อนการแข่งขันบอลโลกในปี สองพันสิบ
พร้อมกับถ่ายทำโฆษณาในแคมเปญเชิญชวนแฟนบอลชาวญี่ปุ่นให้มาร่วมกันเชียร์ทีมชาติของตัวเองครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ครับชุดแข่งขันทีมชาติไทยครับ
ดูชุดแข่งขันทีมชาติไทยกันก่อนนะครับที่มีการเปิดตัวนะครับ
ซึ่งก็มีชื่อภายใต้แคมเปญนะครับ
ก็สื่อถึงความหมายนะครับ
เยือนสีแดงนะครับแล้วก็ชุดที่สามสีขาวชุดผู้รักษาประตูนะครับ
ชุดเย่าสีเขียวแล้วก็ชุดประตูสีเทานะครับซึ่งชุดที่ออกมา
จะใช้ครั้งแรกในคิงส์ครับก็เน้นย้ำกันหน่อย
ว่าในคิงส์ครับเนี่ยจะใส่ชุดนี้นะครับ
อย่างเป็นทางการผลแรกนะครับ
แล้วก็มีชุดที่จำหน่ายมาลวดลายเดียวกันกับของนักฟุตบอล
แต่ว่าไม่มีตราพระมหามงกุฎนะครับจะสามารถใส่ได้สองด้าน
เวอร์ชั่นแฟนบอลจำหน่ายในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ส่วนชุดที่มีการใส่เปิดตัวของนักเตะเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นเวอร์ชั่นเฉพาะนักเตะเท่านั้นนะครับ
สามารถซื้อกันได้นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับเวอร์ชันแฟนบอล
แล้วก็เสื้อเชียร์ในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
โมงครึ่งและคู่สองไทยเจอกาบอง สิบเก้านาทีสามสิบนาที
ผู้ชนะเข้าชิงวันที่ยี่สิบห้านะครับ สิบเก้านาที
ผู้แพ้นะครับชิงที่สาม สิบหกนาฬิกา